เพราะว่าชาวบ้านที่จังหวัดแพร่เขาไปเจอกับต้นกล้วย

ก็เลยฮือฮาพากันไปดูจ้า

ต้นกล้วยน้ำว้าประหลาด

มันออกเครือมากลางลำต้น
มีอยู่เก้าแถวแล้วมีกล้วยเล็ก
นับได้ประมาณเก้าสิบเอ็ดลูก
แล้วก็มีปลีกล้วยชี้ขึ้นบนฟ้า
อยู่ในบริเวณสวนของนายบุญช่วย
แล้วก็นางนงเยาวงศกุลเป็นเพื่อนบ้านกัน
น้องใบตองดูจากลำต้นมันเหมือนโดนตัดไปแล้วนะ
ใช่ไหมคุณลองดูดีนะ
เนี่ยค่ะแล้วก็ต้นนี้อยู่ในบ้านเลขที่เจ็ดสิบห้าทับหนึ่ง
หมู่ที่สามบ้านวังวนตำบลศพสาย

นายบุญช่วยเจ้าของสวนเล่าว่าปลูกกล้วยน้ำว้ามานานแล้ว
แต่ก่อนหน้านี้ไม่มีเวลามาดูสวน
เมื่อวันก่อนเดินมาดูแล้วก็พบว่า
มีเถาวันแล้วก็วัชพืชขึ้นคลุมต้นกล้วย
ก็เลยถางออกถางถางออกแล้วก็พบว่าต้นกล้วยต้นหนึ่ง
มีเครืออยู่กลางลำต้นเลย
แต่เมื่อเอาวัชพืชออกไปแล้วเนี่ยทำให้ต้นกล้วยจะล้ม
เขาก็เลยตัดคุณเห็นไหมคุณชนะว่ามันมีรอยตัด
เขาก็เลยทำการตัดเอาส่วนบนออกเพื่อไม่ให้ต้นกล้วยมันล้มค่ะ

เมื่อชาวบ้านผ่านไปผ่านมาก็เลยบอกต่อกัน
จนมีคนเดินทางมาดูแล้วก็มาขอโชคขอลาบกันแบบนี้
จริงมันไม่ได้ถูกตัดไปก่อนนะ
สำหรับสวนของนายบุญช่วยเนี่ย
อยู่ติดกับสวนของนางสมพรสายทอง

แล้วก็เขาเคยถูกรางวัลที่หนึ่ง
งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนเมื่อปี สองพัน
ใบรับเงินไปสิบสองล้านบาท

นางสมพรเองก็มาดูต้นกล้วยต้นนี้เหมือนกัน
แล้วแอบไปกระซิบบอกชาวบ้านเบานะ
คุณผู้ชมก็น่าจะเดาออกแหละว่ากระซิบอะไรไป
หลังจากนั้นชาวบ้านก็อ่าพากันไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคกันแหละ
หวังว่าจะได้รางวัลที่หนึ่งกับเขาบ้าง
จะได้ถูกสิบสองล้านกับเขาบ้าง
เหมือนแม่เลี้ยงสมพรที่เคยถูกไปเมื่อปีที่แล้วนั่นแหละ
แต่ว่าอย่างที่บอกคุณผู้ชม

คือคนที่ไปเนี่ยก็
คือไปดูได้มันไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน
แต่ก็อย่าไปงมงายอะไรมากมาย

ติดใจทำไมต้องกระซิบเบา